ก็คือตอนนี้ขยายผลแล้วก็ รู้สึกว่าเขาก็จะได้ทั้งวงผู้ป่วย
เอ้ยไม่ใช่ทั้งวงผู้สัมผัสสูงสัมผัสกลางสัมผัสต่ำอะ
แต่อาจจะต้องเช็คเยอะ เช็ค เป็นหมื่นคนอันนี้ มันมันมันรอด
รอดมาได้ยังไงอะคะ มันไม่ใช่รอด
มันผมว่า ข้อสันนิษฐานเขา
ก็คือสัมผัสกับแรงงานต่างชาติที่
อืม อืม อืม อย่างงี้เราก็ต้องมา มาตรวจสอบกันทั้งหมดเลย ก็ต้องตรวจสอบขีดวง ก็ทำอยู่ ทำอย่างเข้มข้นแล้วก็ อา
มั่นใจว่าควบคุมได้นะครับ ได้กำชับท่านอธิบดี
ไปว่าต้องปิดเคสนี้ให้ได้ภายใน ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
กังวลให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ตอนนี้ตลาดตรงนั้นเราต้องขีดวงเราต้องปิดไว้ก่อนไหมคะ ตลาดที่ตลาดไทย ฮะ

อ๋อค่ะ นะวันสองวันจะไปดู